ไปที่จังหวัดชายภูมิคุณผู้ชมครับตำรวจต้องวิสามันฆาตกรรม
ผู้ชายคนนี้คลั่งเอามีดตัดอ้อยเนี่ยนะทำร้ายตำรวจครับ
ตอนไประงับเหตุไล่ฟันตำรวจแล้วก็อารวาสทำร้ายภรรยาด้วย
คือภรรยาก็ไม่ติดใจนะครับที่ตำรวจต้องวิสามันฆาตกรรมนะครับ
แต่ว่าเธอบอกว่าไม่รู้เลยว่าที่สามีคลั่งเนี่ยคลั่งเพราะอะไร
คุณผู้ชมครับนี่คือบ้านเฉลี่ยงทองตะบนห้วยยาง
อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิครับไปเจอร่างของนายธีรวุฒิ
ตู้คำอายุสามสิบห้าถูกยิงเสียชีวิตที่ป่าข้างบ้าน
ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับคือร้อยตำรวจตรีสันติน้อยศรี
ท่านเป็นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสพห้วยยาง
มีแผลถูกฟันที่มือแล้วก็แขนซ้ายเส้นเลือดกับเส้นเอ็นขาดอะ
เนี่ยครับท่านนี้ฮะศีรษะมีแผลถูกฟันครับ
ลึกถึงกระโหลกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ตรวจสอบทราบว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นายธีรศักดิ์เมาครับ
เมาอารวาสอยู่ในบ้านจนภรรยาต้องหนีนะฮะไปอยู่บ้านพี่สาวก่อนนะครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับธีรวุฒิครับธีรวุฒิ
ธีรวุฒิถือมีดปลายแหลมเดินตามไปหาภรรยาทั่วหมู่บ้าน
อยู่ไหนเธออยู่ไหนจนไปเจอภรรยาอยู่ที่บ้านพี่สาวจริงนั่นแหละ
บังคับเธอออกมาเธอออกมาแล้วลากตัวจะกลับบ้านครับ
พี่สาวกลัวน้องชายจะทำร้ายภรรยาก็เลยโทรขอความช่วยเหลือ
จากร้อยตำรวจตรีสันตินะครับซึ่งท่านเป็นตำรวจที่รู้จักกัน
โอ้นี่โอ้โหยังมีรอยเลือดอยู่เลย
ร้อยตำรวจตรีสันติมากับกู้ภัยคนหนึ่งไปที่บ้านที่เกิดเหตุแล้วก็ต้องขอกำลังเสริมครับ
พบว่าในธีรวุฒิเนี่ยกับภรรยาเนี่ยนั่งคุยกันอยู่ที่แคร่ไม้ข้างบ้าน
ก็ดูปกติดีก็เลยเข้าไปพูดคุยและจะเชิญตัวไปโรงพัก
แต่ธีรวุฒิดึงตัวภรรยานะครับมาแล้วมีการยื้อยุดกัน
จากนั้นธีรวุฒิคว้ามีดฮะเป็นมีดฟันอ้อยนี่แหละครับมีดฟันอ้อย
ฟันตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปครับเฉียวหลังไปตอนแรก
แล้วหันไปฟันร้อยตำรวจตรีสันติจนท่านได้รับบาดเจ็บ
ร้อยตำรวจตรีสันติก็เลยใช้ปืนประจำกายยิงสวนไปสามนัดครับ
กระสุนนัดที่สามถูกบริเวณปากของนายธีรวุฒิล้มลงแล้วแน่นิ่งไป
วันนี้ครอบครัวนะครับประกอบพิธีชาปนกิจ
นายธีรวุฒิท่ามกลางความโศกเศร้าครับ
นางสาวกรชวันรวยสง่าอายุยี่สิบเจ็ด
เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตนี่แหละฮะคนนี้
เธออยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าสามีพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
เมื่อวานพูดเหมือนคนขาดสติเดินไปเดินมาคนเดียว
แล้วไล่ทำร้ายคนเธอไม่รู้จริงว่าทำไมเนี่ยนะครับ
สามีถึงคุ้มคลั่งแบบนี้ฮะ
ไม่รู้ว่าเมาหรือไม่เมาแต่ว่าแกขาดสติไปแล้ว
คือตอนนั้นคือบอกอะไรไม่ได้คือพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว
คือแกก็เลยต้องเหมือนว่ายังไงยังไงก็ตาย
ยังไงแกก็ตายอยู่แล้วแกก็เลยทำอย่างนั้นไปเลย
คือถ้าถ้าแกไม่ฟันตำรวจถ้าตำรวจไม่ยิงแก
แกก็นี่ถ้าพ่อแกฟันไปแล้ว
เพราะว่าตำรวจเขาก็ป้องกันตัวอยู่แล้ว
หนูไม่ติดใจเพราะว่าแฟนหนูทำผิดเพราะว่าแฟนหนูไปฟันตำรวจก่อน
ส่วนร้อยตำรวจตรีสันติเนี่ยนะครับตอนแรกท่านก็โอ้โห
อาการหนักอยู่ต้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลชุมแพรแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับ
ปลอดภัยแล้วครับสอบสวนทราบว่าระหว่างที่เข้าระงับเหตุ
นายธีรวุฒินะครับจะใช้มีดฟัน
ท่านก็ยืนคุมอยู่ด้านหลังจนต้องวิ่งหนีไปหลังบ้าน
ซึ่งเป็นป่ารกพื้นขลุขระจนล้มลงแล้วก็ถูกตามมาทำร้าย
ไปกระสุนไปถูกนายธีรวุฒิเสียชีวิตครับ